อีกเหตุการณ์หนึ่งครับทุกผู้ชมครับที่ชวนคุยกันไว้ตั้งแต่ช่วงต้นรายการ
การจอดรถหน้าร้านค้าต่างตามริมถนนเนี่ย

หรือว่ามันควรจะเห็นใจเขา

ร้านของเจ๊ต้อเจ๊ต้อเป็นแม่ค้าปูแล้วอยู่ดีก็มีรถตู้คันหนึ่งมาจอด
ไม่ได้ซื้อปูไม่ได้ซื้อไปซื้อไก่ย่างฝั่งตรงข้าม มันเลยเกิดปัญหาเกิดขึ้น
วันนี้เราตามเจอทั้งสองฝ่ายเลยนะแล้วมีเรื่องของคดีด้วยว่าไปถึงไหนกันแล้ว
แต่ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ

แล้วก็มาว่าจอดรถไม่ได้
ในภาพที่ท่านเห็นก็คือเจ๊ต้อ ค่ะ
นี่ก็รถตู้ของคนที่เป็นคนขับรถ

คนถ่ายคลิปคนโพสต์คลิป ก็จะเห็นว่าคือเจ๊แกก็ ค่อนข้างจะโมโหนั่นแหละ
แต่เจ๊ก็มีมุมอธิบายของเจ๊แกนะเดี๋ยวรอฟังนะ
คลิปนี้นะครับก็แชร์กันเยอะครับเกี่ยวกับรถตู้คันหนึ่ง
คนขับรถบอกว่าเขามาจากสุราธานีจอดรถจะไปซื้อไก่ทอด
แต่ถูกเจ้าของร้านขายปูต้ม ออกมาไล่ออกมาด่าไม่ให้จอดรถ
เขาก็เลยถ่ายคลิปแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่อ่างศิลาจังหวัดชนบุรีเอาอย่างนี้
ไปคุยกับเจ๊ต้อก่อนเลยก็แล้วกันค่ะนี่ฮะร้านนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เจ๊ต้อขายปูต้ม ปูต้มปูนึ่งเนี่ยนะ ก็อยู่ริม
ถนนสายสุขุมวิทย์อ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ต้อก็คือนางสาวประนอมธีรทีพอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านที่อยู่ในคลิป เจ๊ต้อชี้แจงแบบนี้ครับ
เจ๊ก็ชี้ให้ดูหน้าร้านเลยที่รถตู้มาจอดขวาง แล้วบอกว่าเจ๊
เปิดร้านขายที่เนี่ยมากว่าสิบกว่าปีแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้นะครับเวลาประมาณห้าโมงเย็น มีรถตู้มาจอดที่หน้า
ร้านเจ๊แต่ไม่ได้ซื้อของ ลูกจ้างในร้านเดินไปบอกก่อนบอกว่า
จอดไม่ได้นะ แต่ผู้ชาย ที่ขับรถตู้มาที่เป็นคนถ่ายคลิป ได้
พูดจาท่าทางนักเลงอันนี้เจ๊บอก ก่อนจะถ่ายคลิปพูดว่าก็ที่
สาธารณะทำไมจอดไม่ได้เดี๋ยวไปแจ้งความเลยแล้วส่งเสียงโวยวาย
เจ๊บอกว่าเจ๊ได้ยินเจ๊ก็เลยออกมาดูแล้วก็บอกว่าที่จอดรถ
ตรงนี้มันจอดไม่ได้ขอให้เห็นใจหน่อยแต่กลับถูกหาว่าประสาท
เจ๊บอกว่าเขาใช้คำว่าอีประสาท เดี๋ยวตบปากเลยพอถูกด่า
เจ๊ก็เลยของขึ้นก็เลยด่ากลับบ้างก่อนที่คู่กรณีจะหยิบ
โทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิป ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นแค่ ช่วงที่เป็น
ช่วงหลังแล้ว แต่ช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่

เจ๊ก็บอกก็ขอความเห็นใจหน่อยเถอะบางทีรถไม่ได้ซื้อของ
มาจอดบังหน้าร้าน บังลูกค้าไปด้วยอะนะลูกค้าคนอื่นเขาก็มา
จอดไม่ได้มาซื้อไม่ได้อะไรแบบเนี้ยอันนี้ในมุมของเจ๊นะ อ่า ค่ะ
คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ไปถามอีกมุมหนึ่งบ้าง
คนขับรถตู้ที่อัดคลิปชื่อว่านายสุชาตินะครับ ขอเป็นนามสมมุติก็แล้วกันนะ
เขาบอกว่าเขาเป็นคนต่างถิ่นฮะเป็นคนสุราธานีทำงานขับรถ
รับจ้างแบบเหมาคันขับรถตู้ปกติพื้นที่ทำงานปกติจะอยู่กรุงเทพ
แต่ทีนี้รับงานขับทั่วประเทศไงลูกจ้างลูกค้าเนี่ยเขาจ้างมาที่อ่างศิลา
ที่ชนบุรีมาตั้งแต่สามกรกฎาคมวันเกิดเหตุคือวันอาทิตย์
เมื่อวานนี้นะครับร้านอาหารค่อนข้างหายากเพราะว่าปิดกันเป็นส่วนใหญ่
ก็เลยขับรถวนไปเรื่อยจนไปเจอร้านขายไก่ทอด
เขาก็ตั้งใจว่าจะไปแวะซื้อไก่ทอดกะว่าจะจอดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับห้อง
เพราะว่าบริเวณนั้นไม่มีที่จอดรถเลยยกเว้นเห็นมันว่างอยู่ตรงร้านค้าของคู่กรณี
ก็เลยเข้าไปจอด ดูแล้วว่าเป็นถนนสาธารณะ
ไม่มีสัญลักษณ์ห้ามจอดไม่มีป้ายห้ามจอดอะไรทั้งสิ้น
แต่อยู่เจ้าของร้านออกมาด่ากราดแบบรัวโดยไม่ฟังเหตุผลอะไร
ก็เลยตอบกลับไปว่าถ้าตรงนี้จอดไม่ได้เดี๋ยวจะไปแจ้งตำรวจ
แล้วค่อยมาเคลียร์กับตำรวจที่หลังจะไปแจ้งตำรวจก็ไป
เขาบอกถ้าจอดไม่ได้จะไปแจ้งตำรวจก็ไปแล้วเดี๋ยวเขากลับมาเคลียร์กับตำรวจทีหลัง
แล้วเขาก็เดินไปร้านไก่ทอดที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งเขายอมรับว่าระหว่างเดินไป
เขาหลุดปากพูดลอยนะว่าแถวนี้มีคนประสาทด้วยเหรอ
บอกว่าคุยกับคนขายไก่แบบนี้ซึ่งไม่รู้ว่าคู่กรณีเดินตามมาแล้วได้ยิน
แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบในคลิปที่เขาได้อัดคลิปเอาไว้

ผมก็เลยพูดแม่ค้าว่าแถวเนี้ย มีคน ประสาทด้วยเหรอแค่นี้เราเป็นประ
ประมาณว่ามีคนแบบนี้ด้วยเหรอประมาณนี้แค่นั้นเองครับ
บังเอิญว่าหันมาเจ๊เขาก็ได้ยินก็โวยวายใหญ่เลยใส่มาเต็มเต็มเลยครับ
ตอนแรกผมไม่ได้คิดว่าจะถ่ายคลิปนะครับผมคิดว่า
ผมซื้อไก่ทอดเสร็จผมก็จะขึ้นรถกลับเลยแต่เขาก็ด่าไม่หยุดด่าไม่หยุดแล้วก็เดินเข้าไปเอาไม้
ในร้านเพื่อจะมาตีผมครับอ่ามันจะมาตีผมผมก็เลย โมโหครับ
ยิ่งโมโหมันก็ยิ่งบันดาลโทษะไปผมก็เลยไปเอาโทรศัพท์มา
เพื่อจะถ่ายคลิปแต่สถานที่ที่ผมไปจอดนะครับ
เป็นถนนสาธารณะสี่เลนใครสามารถก็จอดได้ถูกไหมครับ
ถ้ามีป้ายว่าห้ามจอด ห้ามรถบัตรห้ามรถตู้ห้ามรถทุกชนิดจอด
อันนี้คือเป็นสถานที่ต้องห้ามห้ามจอด
แต่นี่ไม่มีป้ายอะไรแม้แต่แต่นิดเดียวเลยครับมี ตรงอื่นก็มีรถจอดปกติ
มีตรงนั้นที่มันว่างแล้วผมแค่เสือกรถเข้าไปจอด
ครับแล้วก็เกิดเรื่องแค่นั้นเองครับ
ให้ข้อมูลไม่ค่อยตรงกันนะครับค่ะ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะผ่านมาแถวอ่างศิลาก็มาบ่อย
ยืนยันว่าแม่ค้าอัธยาศัยดีทุกร้านเนี่ยดีก็มีปัญหาก็แค่ร้านเดียวนี่แหละ
แต่ไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายขนาดนี้ส่วนตัวก็ไม่มีเจตนาจะทำให้ ย่านนี้เสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะคลิปของเขาแล้วก็อยากให้เรื่องทั้งหมดจบลงด้วยดีต่างฝ่ายจะได้

จริงผมไม่ได้จะให้เกิดเรื่องขนาดนี้เพราะว่าผมแค่บันดาลโทษะผมไม่ได้ว่าจะมาทำให้ท้องที่หรือว่ายังไงเขาเสียหายหรือให้ให้เจ๊เขาเสียหายผมมาจากต่างถิ่นเนี่ยผมจะรู้ไหมว่าหน้าบ้านคุณไม่ให้จอดแต่ถ้าผมไปจอดไว้ว่าใช้เวลานานหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเขาติดต่อผมไม่ได้อันนี้คือผมจอดเกะกะหน้าบ้านคุณหน้าร้านคุณจริงๆแต่นี่ผมแค่จอดใช้เวลา
ลายังไม่ถึงหนึ่งถึงสองนาทีเพื่อจะไปซื้อไก่ทอดคุณก็เดินมาใส่ผมแบบนี้ครับ เอาเป็นว่าทางตำรวจสภ.เสม็ด
เรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกันแล้ว

เพราะว่าทางเจ๊ต้อเองบอกว่าเจ๊ต้อก็ไปแจ้งความเอาไว้
เรื่องของการเอาคลิปไปโพสต์อะไรพวกนี้นะครับ

เขาก็พูดคุยกันเรียบร้อยแล้ว
แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยอมลบคลิปหมดแล้ว